มาดูข่าวนี้ขนลุกขนพอง

ในกล้องวงจรปิดของร้านขายของร้านหนึ่ง

มันคือเงาอะไร
มันเป็นมืดมืดดำดำนั่นนั่นมันเดี๋ยวเดี๋ยว

มันมีจังหวะแบบว่าลอยเข้ามาใกล้กล้องด้วย

อันนี้เจ้าของภาพเขายืนยันนะไม่ได้ตัดต่อ

เราให้คุณผู้ชมดูแบบนี้เป็นฟุตเทจนะ

เจ้าของกล้องก็เอากล้องมาดูเอาภาพมาดูแบบเฮ้ย มันผีหรือเปล่า

แต่ย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะ

แต่บางคนบอกว่าโอ๊ยแสงและเงานั่นแหละมันตกกระทบอ่า
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนะเห็นปีกหรือเปล่า

แมลงวันหรือเปล่า เอ๊ะแมลงวันหรือเปล่า
มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ เออ ใช่ค่ะ